ศิลปหัฐกรรมพื้นบ้านต้องอาศัยวัสดุที่มีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติในท้องถิ่นชนบท
ลักษณะภูมิศาสตร์จึงมีผลต่อการสร้างสรรค์งานฝีมือซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น
ภาคเหนือเป็นดินแดนแห่งต้นน้ำลำทานและภูเขาสูงอุดมด้วยป่าไม้โดยเฉพาะไม้สัก
ชาวบ้านจึงแกะสลักลวดลายไม้ได้อย่างสวยงาม
ชาวล้านนามีคำพังเผยพูดถึงอัตลักษณ์ของตนว่า
ยนโหถากกินหมากสายอมเมี่ยงดูดขี้โย
หมายความว่าไทยโยนกนั้นตัดผมเกลียน

ปากไม่ว่างเพราะชอบทั้งอมเมี่ยงและสูบบุหรี่
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน